โบกับอเล็กคุณผู้ชมค่ะบอกเลยหวานจริงไม่อิงนิยายใดทั้งสิ้น
ทริปหวานก็แน่นภาพฟินก็มา
เขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งขวัญเขาไปทำอะไรกันเนี่ย
อยู่ก็อ้าเธอจ๋าจูงมือข้ามถนน

น่ารักนะคะเดี๋ยวดูภาพเต็มดีกว่า
ยิ่งโมเมนต์วันเกิดของหนุ่มอเล็กที่ผ่านมา
มันช่างธรรมดาที่แสนพิเศษจริง
คือในวันเกิดของอเล็กเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ทั้งคู่นั่งเครื่องบินกลับมาประเทศไทยค่ะ

รูปเมื่อกี้คือเขาไปทำงานด้วยกันนะ

ก็หยิบกล้องเล็กขึ้นมาเซอร์ไพรส์
ขออภัยหยิบกล่องเล็กขึ้นมาเตอร์ไพรส์

เรียกว่าอยู่ข้างนะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นคนแรกที่เบิร์ตเดย์แบบประชิดติดตัวเลย

เชอรี่เหมือนเธอไปอยู่กับทิปเดียวกับเขาเลย

แหวนวงนี้จะใช่แบบตีตาจองหรือเปล่า

ค่ะผู้หญิงเขาให้แหวนผู้ชาย

คุณค่าทางจิตใจหนึ่งแล้วมีมูลค่าทางไอ้นี่ด้วย

ก็จำนำอะไรอย่างนี้ล้อเล่นล้อเล่น

ก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจออกแบบให้ทำให้
ก็น่ารักมากแล้ว
ถึงไม่ต้องให้แหวนก็จองได้
โอ้ยังไงดีอะไม่ต้องให้แหวนก็จองได้

ประสบการณ์ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวนี้ผู้หญิงคุณผู้ชมค่ะให้ของขวัญผู้ชายก็ได้นะคะ
นี่ดิฉันเคยให้ช่อดอกไม้ผู้ชายไปเลย
คนข้างตัวดิฉันเป็นสายเปย์ทั้งนั้นนี่ก็ไม่เบา
โอ้โหแต่ละคน เป็นความรักเป็นสิ่งดีๆ แบบว่าที่เรียกว่ารักอะคุณผู้ชมค่ะ